สวัสดีครับเก้านาฬิกาสี่สิบเจ็ดนาทีครับมาตรวจสอบสภาพอากาศกันหน่อยในช่วงของรู้ก่อนร้อนหนาวกับผมคุปตนันท์พิสิทธิ์มหันต์
เมื่อสักครู่นี้คงได้เห็นภาพไปแล้วนะครับว่าหลายจุดหลายพื้นที่ในช่วงวันหยุดปีใหม่ที่ผ่านมาเนี่ยนะครับมีฝนตกลงมาอย่างต่อเนื่องเลยทีเดียว
และแน่นอนครับสิ่งที่ตามมาก็คือภัยทางธรรมชาติต่างๆที่นำมาซึ่งความสูญเสียทั้งชีวิตแล้วก็ทรัพย์สินจำนวนมากนะครับ
จากฝนในบริเวณพื้นที่ภาคใต้แล้ว พื้นที่ภาคเหนือยังเป็นอีกหนึ่งพื้นที่ครับที่ต้องจับตาเรื่องของสถานการณ์ฝนเช่นเดียวกัน
ทั้งหมดทั้งมวลนี้เกิดจากอะไรมีจุดไหนต้องเฝ้าระวังเป็นพิเศษบ้าง ในเช้าวันนี้อยากให้ทุกท่านได้ติดตามกันดีๆนะครับ
เริ่มต้นภาพแรกในวันนี้เนี่ยนะครับเป็นภาพถ่ายดาวเทียมครับซึ่งแสดงกลุ่มก้อนเมฆที่ก่อตัวขึ้น ยี่สิบสี่ ชั่วโมงที่ผ่านมามาจนถึงณขณะนี้นะครับ
จะสังเกตว่าตอนนี้เองเมืองไทยของเรานั้นมีกลุ่ม
กลุ่มก้อนเมฆบางปกคลุมในหลายจุดเลยทีเดียว
จึงทำให้เช้าวันนี้แดดนั้นค่อนข้างที่จะไม่แรงมากนักนะครับ
ในขณะที่บริเวณพื้นที่ภาคใต้จะสังเกตว่ากลุ่มก้อนเมฆนั้นค่อนข้าง
หนาตานะครับมีทั้งกลุ่มเมฆธรรมดาก็คือสีขาวแล้วก็กลุ่มเมฆฝนนะครับ
สีเหลืองสีแดงปะปนกันอยู่ ส่วนใหญ่นั้นกระจายตัวในบริเวณพื้นที่
ภาคใต้ตอนล่างนะครับ กลุ่มฝนเหล่านี้เองครับปัจจัยตัวสำคัญที่ทำให้
เกิดขึ้นก็คือหย่อมความกดอากาศต่ำครับซึ่งหย่อมความกดอากาศต่ำ
ดังกล่าวนี้ขณะนี้นะครับก่อตัวบริเวณทางตอนบนของประเทศมาเลเซียครับ
ก่อนหน้านี้ไปอยู่บริเวณแถวฝั่งตะวันออกของภาคใต้ก็คือ
แถวบริเวณทะเลอ่าวไทยนะครับระหว่างที่มีการพัฒนานั้นก็สามารถ
จะก่อตัวดึงเอาไอน้ำลอยขึ้นบนท้องฟ้ากลายเป็นกลุ่มเมฆกลุ่มฝนเกิด
ขึ้น และลักษณะการเป็นหย่อมความกดอากาศต่ำนี่เองแหละครับจึงทำให้
ฝนนั้นตกชุกแล้วก็ตกนานสิ่งที่ตามมาก็คือภัยทางธรรมชาติอื่น
นะครับนอกจากในบริเวณพื้นที่ฝั่งอ่าวไทยแล้วฝั่งอันดามันนั้นก็ต้อง
ระวังด้วยเช่นเดียวกันนะครับมีพื้นที่ไหนบ้างที่ต้องระวังในช่วงตั้งแต่
หนึ่ง ไปจนถึง สาม มกราคมนี้ฟังดีนะครับ เริ่มต้นในบริเวณฝั่งอ่าวไทย
กันก่อน ส่วนใหญ่นั้นจะเน้นบริเวณทางตอนล่างนะครับไม่ว่าจะเป็น
บริเวณจังหวัดนราธิวาสยะลาปัตตานีสงขลาแล้วก็นครศรีธรรมราช
นอกจากนี้ครับยังมีอีกตอนบนนะครับหลายจังหวัดเลยทีเดียวสุราษฎร์ธานี
กระบี่ตรังแล้วก็สตูลครับในขณะที่บริเวณฝั่งอันดามันครับต้อง
ระวังเช่นเดียวกัน ส่วนใหญ่นั้นจะอยู่บริเวณทางตอนกลางนะครับภูเก็ต
ตามสภาพอากาศอย่างต่อเนื่อง ในขณะที่สถานการณ์คลื่นครับตอนนี้
กลุ่มเมืองไทยของเราอย่างต่อเนื่องแล้วก็ยังคงมีกำลังแรงต่อเนื่องตั้งแต่ช่วงปีใหม่ที่ผ่านมานะครับ
ถือว่าเป็นปัจจัยสำคัญเลยทีเดียวที่จะทำให้คลื่นลมบริเวณพื้นที่ทะเลอ่าวไทยนั้นยังคงน่าเป็นห่วงครับ
สูงประมาณ สองถึงสี่ เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าขนองคลื่นอาจจะสูงมากกว่า สี่ เมตร
ดังนั้นชาวเรือที่จะเดินเรือต้องเพิ่มความระมัดระวังเรือเล็กควรที่จะงดออกจากฝั่งต่อเนื่องไปจนถึงวันที่สี่มกราคมนะครับ
แล้วก็บริเวณที่มีฝนฟ้าขนองคลื่นอาจจะสูงเป็นพิเศษก็ต้องระวังไว้ด้วย
นี่คือฝนใต้นะครับในขณะที่ฝนเหนือครับตอนนี้มีหนึ่งปัจจัยเข้ามาสร้างความปั่นป่วนให้กับสภาพอากาศบริเวณทางตอนบน
ปัจจัยที่ว่านี้ก็คือคลื่นกระแสลมฝ่ายตะวันตกนะครับ
คลื่นกระแสลมดังกล่าวนั้นเป็นกระแสลมที่พัดในระดับสูงนะครับ
สูงจากพื้นดินประมาณ ห้า กิโลเมตร พัดเร็วแล้วก็แรง ดังนั้นเราจึงไม่สามารถที่จะสัมผัสกระแสลมดังกล่าวได้
สังเกตว่ามีลักษณะการเคลื่อนที่เหมือนคลื่นนะครับ
ขณะนี้เองท้องคลื่นเนี่ยนะครับได้มาพาดผ่านบริเวณทางตอนบนก็คือในบริเวณพื้นที่ภาคเหนือของประเทศไทย
การพัดปกกลุ่มในบริเวณดังกล่าวเนี่ยนะครับก็สามารถที่จะดึงเอาไอน้ำที่อยู่ด้านล่างลอยขึ้นบนท้องฟ้าครับ
อย่างที่เห็นนะครับก่อตัวกลายเป็นกลุ่มเมฆขนาดใหญ่กลายเป็นกลุ่มเมฆฝนฟ้าคะนองที่ยอดนั้นค่อนข้างสูงเลยทีเดียว
เมื่อยอดเมฆสูงแบบนี้จึงทำให้ไอน้ำที่อยู่บริเวณยอดเมฆเนี่ยนะครับสามารถที่จะฟอร์มตัวกลายเป็นลูกเห็บแล้วก็ตกลงมาได้ถ้าหากความชื้นมากเพียงพอ
ดังนั้นในบริเวณพื้นที่ภาคเหนือต้องระวังเลยทีเดียวนะครับสำหรับฝนตกหนักลมกระโชกแรงรวมไปถึงลูกเห็บตกตั้งแต่วันนี้ต่อเนื่องไปจนถึงวันที่สาม
มีจังหวัดไหนบ้างฟังดีๆนะครับจังหวัดที่ต้องระวังเรื่องของฝนในบริเวณพื้นที่ภาคเหนือจังหวัดเชียงใหม่เชียงรายลำพูนลำปางพะเยาแพร่และก็น่านนะครับ
ใครที่อยู่บริเวณดังกล่าวติดตามสภาพอากาศนะครับและที่สำคัญต้องระมัดระวังการใช้ชีวิตดูแลรักษาสุขภาพเป็นพิเศษในช่วงนี้ด้วยนะครับ
นี่คือการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นหลังจากนี้เป็นต้นไปครับยังไง วันหยุดวันนี้ถือว่าเป็นวันสุดท้ายแล้วนะครับ
หลายคนเดินทางกลับมาในกรุงเทพมหานครก็เพิ่มความระมัดระวังกันหน่อยนึงนะครับเพื่อที่จะทำให้วันหยุดในช่วงส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นี้เต็มไปด้วยความสุขแล้วก็เต็มไปด้วยความประทับใจในช่วงวันหยุดยาวที่ผ่านมานะครับ
และนี่คือทั้งหมดของรู้ก่อนร้อนหนาวในเช้าวันนี้ครับ ผมคุปตนันพิสิทธิ์มหันต์สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ